ท่านผู้ชมครับพระรหัสสบดีนี้แล้วนะฮะ

นัดประชุมรัฐสภาโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะนะฮะ
ตอนนี้ก็ถ้าตามการคาดการณ์ต่างก็เชื่อว่าจะมีชื่อ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกของก้าวไกลชื่อเดียวนั่นแหละ

จากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงสสสวนะครับท่านผู้ชมครับ

คือวันนี้กรกตปกติจะมีประชุมทุกวันจันทร์อยู่แล้ว

มีรายงานว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย

ของคุณพิทาจะเข้าข่ายหุ้นสื่อขาดคุณสมบัติสอสอหรือไม่
ซึ่งมันจะใช้คุณสมบัติเดียวกันกับแคนดิเดตนายก

เดี๋ยวนัดประชุมต่อพรุ่งนี้สิบนาฬิกา

แต่ถ้าส่งไปสารรัฐธรรมนูลขึ้นมาจริงเนี่ย

มันจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการโหวตนายกวันพฤหัสไหม

เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตรงนั้นแต่ว่าดูทางพักก้าวไกลก่อนนะครับ
วันนี้คุณพิธาล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาไปปฐุมธานี
ไปขอบคุณประชาชนเหมือนกับหลายจังหวัดที่ผ่านมา

ทุมธานีมีเจ็ดเขตมีเจ็ดคนเนี่ยก้าวไกลได้ไปหกนะฮะ

ไปดูบรรยากาศที่ลานหน้าตลาดลาดสวายหน่อยนะฮะ

เหลือเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง

ที่รัฐสภาของเรา

ร้อยห้าสิบคน ในการ

ต่อไป และผมยังคงยืนยันกับพี่น้อง ว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดี

ใช้สองไมค์ยืนยันเลยคุณพิธา บอก
ทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดีน่าจะหมาย

ที่ทางพักเก้าไกลยืนยันมาตลอดว่าพอ
ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
สามร้อยสิบสอง เสียงในซีก แปด พรรคที่มี
อยู่นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณพิธาที่ขึ้นบนเวทีปราศัยที่ลานหน้าตลาดลาดสวายปฐุมธานีเนี่ยนะฮะ
บอกว่าได้มาขอบคุณนะชาวปฐุมธานีที่ไว้วางใจพักก้าวไกล
ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาปฐุมธานีเนี่ยชนะหกเขตจากเจ็ดเขต
ยืนยันว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เหลือเวลาอีกสามวันคุณพิธาใช้คำว่าทั่วโลกกำลังจับตาดู
ว่าการเลือกทางไหนให้กับอนาคตประเทศไทยจะออกมาอย่างไร
โดยบอกว่ามติประชาชนชัดเจนขนาดนี้
ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เมื่อสิบสี่พฤษภาคม
สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของปฐุมธานีแล้ว
ที่เหลือเป็นหน้าที่ของนักการเมืองในรัฐสภา
ในการยุติความขัดแย้งคืนความปกติให้การเมืองไทย
คุณพิทาบอกว่าจากการพูดคุยกับสวหลายคน
ได้ยืนยันกับประชาชนแล้วว่า
เขาเป็นนักการเมืองของประชาชนเช่นเดียวกัน
และจะไม่มีการโหวตสวนมติของประชาชนอย่างแน่นอน
การโหวตครั้งนี้คุณพิทาย้ำอีกครั้ง
ว่าไม่ใช่การโหวตให้พิธาเป็นนายก
ไม่ใช่การให้โอกาสพักก้าวไกลเป็นรัฐบาล
แต่เป็นการให้โอกาสประเทศไทย
ให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ประชาชนแล้วว่า เขาก็เป็นนักการเมืองของประชาชนเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นจะไม่มีการโหวตสวนมติมหาประชาชนแน่นอน
ตบมือดังๆ ยาวๆ ให้วุฒิสภา
นี่คือความมั่นใจของพักก้าวไกลนะครับ
ในช่วงเวลาที่เหลืออีกสองวันสิใช่ไหม

พฤหัสจะโหวตเลือกนายกกันแล้ว
จากนั้นก็มีการจับมือกันโค้งคำนับขอบคุณประชาชนชาวปฐุมธานี
แล้วคุณพิธาวันนี้ก็ทิ้งท้าย
ด้วยการทำสัญลักษณ์มือเป็นรูปหัวใจ
ให้กับประชาชนชาวปฐุมธานีนะครับ

นักข่าววันนี้ก็ไปที่กรกตนะ ค่ะ
หลังจากมีรายงานตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม

ว่ากรกตวันนี้จะประชุมกัน
แล้วก็จะส่งเรื่องไปยังสารรัฐมนูลเรื่องคุณสมบัติ

เขากะว่าสงสัยวันนี้คงมีการลงมติกันแน่
แต่จนแล้วจนรอดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ
ก็ไม่มีการลงมติอะไรจากกรกตเลยค่ะ

นายอิทธิพลบุญประคองประธานกรกตเนี่ย

ให้สัมภาษณ์บอกว่าอ๋อวันนี้ยังไม่ได้มีการลงมติ
ที่ได้รายงานความคืบหน้าให้ที่ประชุมกรกตรับทราบเฉย

พรุ่งนี้ดีกว่าติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้
ว่าจะมีมติออกมาไหม

ติดตามตอนต่อไปพรุ่งนี้ว่าจะมีมติออกมาไหม
เพราะจะมีการประชุมกันเนี่ยสิบโมงตรง
โดยให้เหตุผลว่าเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอน
ผิดระเบียบที่กรกตเคยระบุเอาไว้เองนั่นแหละ

น่าสงสัยในเจตนาของกรกต ว่าถือว่ากระทำการโดยเป็นกลางไหม

คือก่อนที่จะยื่นเรื่องไปเนี่ยเอ๊ะ
มันจะต้องมีการเหมือนกับให้คุณพิธาเข้าไปชี้แจงอะไรก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่คุณจะลงมติกันแล้วก็ส่งสารรัฐธรรมนูล
แต่อันนี้คือเหมือนถ้าจะลงมติแล้วส่งเลยเนี่ย

และอีกสี่วันจะถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
อยู่กรกตก็จะเร่งรัดทำอันนี้เลยเนี่ย

องค์กรอิสระทำหน้าที่อย่างไม่เป็นกลาง
หรือว่ามีเป้าประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่า
นี่เห็นได้ยินแววว่านอกจากพรุ่งนี้สิบโมงแล้วเนี่ย
มีวันที่สิบสามเก้าโมงเช้าด้วยนะพี่อุ๋ย หรือฮะ

ที่จะประชุม อ่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันไม่จบอะ

สารรัฐธรรมนูลจะประชุมทุกวันพุธ
วันพุธคือวันที่สิบสอง ใช่ไหม ใช่
ถ้าพรุ่งนี้ประชุมแล้วส่งไปสารรัฐธรรมนูลเลย

บอกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนนะ

มันจะมีผลต่อการเลือกนายก

หรือต่อให้ศาลท่านยังไม่ได้รับแต่เอกสารไปถึงแล้ว

นั่นหมายความว่ากรกตเนี่ยส่งไปแล้ว

มันมีผลหมดว่าอ้าวกรกตส่งไปแล้ว
เออเพราะสวหลายคนก็เป็นคนออกมาพูดเองนะ
ว่าเขาเองก็ยังช่างน้ำหนักในประเด็นเรื่องนี้อยู่
ในสิ่งที่คุณพิทาถูกร้องเรียนเขาก็เลยเหมือนกับยังลังเล
หรือถ้าสุดท้ายกรกตมีมติ โอ้ไม่มีมูลไม่เข้าข่าย

ก็อันนี้ก็มีก็มีปัจจัยเป็นผลเป็นผลบวกสำหรับก้าวไกลและคุณพิธา

พรุ่งนี้สิบโมงติดตามตอนต่อไปนี่จากประธานกรกต.
เพราะอย่าลืมว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนาเคยยื่นเอาไว้ใช่ไหม

กรกตก็ตีตกไปบอกมันเป็นเงื่อนเวลา
มันยื่นทีหลังจากการรับสมัครคือมันไม่ทันแล้ว
แต่มันมีเหตุมีข้อมูล ที่สามารถที่จะนำมาพิจารณาต่อได้

ทีแรกบอกจะไปทางสารอาญาด้วยมาตรา๑๕

ก็เลยต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะฮะว่ากรกตจะว่าอย่างไรนะครับ

ท่านผู้ชมครับล่าสุดสวที่แสดงท่าที
จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก

หรือไม่สนับสนุนหรือว่างดออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คือมีรายงานบอกว่าบรรดาสมาชิกวุฒิสภาเข้าไปซาวเสียงเช็คเสียงกันภายในแล้วนะ

ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะงดออกเสียงคุณอรัชพร

จะงดออกเสียงงดออกเสียงก็คือไม่โหวตนะ

เพราะว่าเขาต้องใช้เสียงสามเจ็ดหกนะ

ก็คือไม่ให้เสียงไม่ได้เสียงเติมนะจากสามหนึ่งสองที่มีอยู่ นั่นน่ะสิ
เอาดูทางที่แสดงท่าทียังหนุนอยู่ก่อนนะฮะ เท่าที่เราตรวจสอบรวบรวมเสียงของ
สอนสิรินี่ตามหน้าจอเลยนะฮะนี่ฮะที่ยังยืนยันว่ายังไงก็จะสนับสนุนโดยยึดตามหลัก
ผู้ที่มีเสียงข้างมากของสภาผู้แทนรัษฎร ก็คือพรรคก้าวไกลใช่ไหมที่สามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยเขาจะสนับสนุนให้เป็นนายก นี่นะฮะตามชื่อเหล่านี้เลยนะครับ
ส่วนที่ระบุว่าจะไม่โหวตยังไงก็ไม่โหวตให้คุณพิธา ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
คุณจเด็ดอินสว่างคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะคุณเสรีสุวรรณภานนท์ นี่นะคุณสมชายแสวงการด้วย
ตอนนี้มีอยู่แปดคน แต่สวมีสองร้อยห้าสิบนะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นก็มี ค่ะ
ผู้ที่ประกาศชัดเจนว่าจะงดออกเสียงแล้วตรวจสอบได้วันนี้มีอยู่สี่คน
มีคุณสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ คุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์คุณดุสิตเขมศักดิ์ชัย
ฟังทางผู้ที่ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่ายังไงก็จะโหวตให้คุณพิธาเนี่ยอย่างสวมนเทียนบุญตันนะครับ
ท่านก็บอกว่าตั้งแต่ประกาศตัวจะโหวตนายกให้กับพรรคที่ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
คุณมณ์เทียนบอกไม่รู้เรื่องนี้เลยต้องไปถามคนบอกเองหรือไปถามคนแจกคนรับแจกเอง
แต่ส่วนตัวไม่มีใครมาแจกอะไรให้
ช่นเดียวกับทางสวอีกท่านหนึ่งนะฮะนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ ยืนยันว่า
การโหวตเลือกนายกครั้งนี้ใช้หลักการเดียวกับเหมือนเมื่อปี
หกสอง ก็คือใครได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนรัศดร
ก็จะโหวตให้คนนั้น ส่วนเรื่องที่ว่าคนนั้นคุณสมบัติครบ
ไม่มีนโยบายอะไรยังไงพักนั้นเป็นอะไรยังไงอันนี้ไม่
ใช่หน้าที่ของสวที่ต้องไปหาเหตุผลที่เหลือเนี่ยให้เป็นไปตาม

ก็ต้องไป ต้องไปถามคนแจกแล้วก็ไปถามคนรับแจก

รู้แต่ว่าไม่มีใครมาแจกกล้วยผมแน่นอน
เพราะว่าเขาก็รู้ผมเป็นคนยังไงนะฮะ นะเพราะผม
ถ้าผมรักกล้วยนี่คนคงรู้ทั้งเมืองอะฮะ
ผมก็ทำหน้าที่เพื่อให้เคารพเสียงประชาชนที่เขาเลือกตั้งมา
จะมาบอกว่าคนนั้นเหมาะหรือไม่เหมาะ
เพราะคนนั้นที่เขาได้รับการเสนอชื่อเนี่ยมาจากฐานสส.
ที่ได้รับการเลือกตั้งและมากกว่ากึ่งหนึ่งของ สภาผู้แทน

หลังจากวันนี้มีคิวแทรกเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเข้ามานะครับ
คุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมหนึ่งในสองร้อยห้าสิบสว ที่เคยบอกนะฮะ
ก่อนหน้านี้เป็นเป็นซีกที่เคยบอกว่าจะยกมือสนับสนุน
คนที่มีเสียงข้างมากในสภาก็คือคุณวิธา
วันนี้คุณดิเรกฤทธิ์บอกว่า เป็นห่วงว่าถ้ายกมือให้คุณพิธาเป็นนายกเนี่ย
จะโดนคดีอาญาไปด้วย
คือถ้าเกิดสุดท้ายปลายทาง
กรกตส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
แล้วสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยว่าคุณพิธามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติ
ในการถือครองหุ้นสื่อเข้าข่ายรู้อยู่แล้ว
แล้วยังมาสมัครเป็นสอสออย่างนี้
นั่นเท่ากับว่าคนที่โหวตให้คุณพิทาเป็นนายก

เพราะฉะนั้นคุณดิเรกฤทธิ์ก็เลยเสนอทางเลือกทางนี้ฮะ

เลื่อนการโหวตนายกออกไปก่อนดีไหม
ไม่อย่างนั้นมันยังคลุมเคลืออยู่อะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโหวตไปตอนที่มันยังไม่ได้มีการตัดสินลงมติอะไรออกมามันจะ
มันจะถึงขั้นมีโทษทางอาญาร่วมไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
อันนั้นคือยังไม่มีการยื่นเรื่องไปไง
คุณดิเรกฤทธิ์หมายถึงถ้ากกตยื่นไปศาลรัฐธรรมนูล
นั่นเท่ากับว่ารู้อยู่แล้วว่ามีการยื่นเรื่องไปใช่ไหม
แต่สารยังไม่ได้ตัดสินจะรับไม่รับ
เกิดโหวตไปก่อน แล้วเกิดตอนหลังผิดขึ้นมาทำยังไง

ถ้าเกิดคุณไม่เลื่อนนะจะเกิดอะไรขึ้น
สวจะงดออกเสียงเพราะมันไม่ชัวร์ไง
มันไม่ชัวร์ว่าเรากำลังจะโหวตให้กับคนที่
เขาคุณสมบัติขาดหรือไม่ขาด
นี่ต้องหาใครมาตอบไหมคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโหวตไปเนี่ย

ถ้าสมาชิกรัฐสภารู้อยู่แล้วว่าคุณพิธาไม่มีคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติ
เรายังไปเลือกเนี่ยตรงนี้อาจจะผิดได้อาจจะผิดรัฐธรรมนูญได้นะครับตรงนี้เนี่ย
แล้วก็มีคดีทางอาญาด้วยนะครับมีโทษทางอาญาด้วย
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วล่ะสำหรับการพิจารณาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
คือวันนี้อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
เป็นประธานคณะกรรมธิการเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนามีการมีส่วนร่วมทางการเมืองของสว
ที่มีประชาชนมายื่นเรื่องหุ้นไอทีวีแล้วก็เอาข้อมูลนี้ไปให้กกต ค่ะ
แล้วก็บอกว่ากกตควรจะเอาให้เสร็จในการส่งสารรัฐธรรมนูญก่อนวันโหวตนายกเนี่ย วันนี้อาจารย์เสรีถึงขั้นบอกว่าระวังนะบรรดาสสในซีกสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย อืม ทำไมคะ?
ไปโหวตให้คุณพิธาเนี่ยเกิดคุณสมบัติไม่ได้แล้วขัดคุณสมบัติขึ้นมาเนี่ยขาดคุณสมบัติขึ้นมาเนี่ย

แล้วคุณเสรีถึงขั้นบอกว่าที่บอกจะโหวตครั้งหนึ่งไม่ผ่านแล้วครั้งที่สองให้โหวตใหม่
ไม่ได้นะคือยัตติมันเสนอยัตติเดิมอะไรเดิมไม่ได้
คือถ้าเกิดไปเสนอชื่อคนเดิมเนี่ย ต้องเกิดการยื่นตีความเกิดการทักท้วงเกิดการประท้วงกันแน่นอน
เพราะว่าการเสนอยัตติเนี่ยมันเสนอยัตติซ้ำไม่ได้

ก็วันนี้เป็นยัตติโหวตเลือกนายกชื่ออรัชพรใช่ไหม

มานัดประชุมแล้วเสนอยัตติเดิมเอาเรื่องโหวตอรัชพรเหมือนเดิมเข้ามาได้ยังไง

อันนี้คุณเสรีเขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ ในซีกสวนี่ในซีกสว
แต่เลื่อนไม่เลื่อนอะไรยังไงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเขาคงต้องไปคุยต้องไปตกลงกันอีกที
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้รอดูกรกตก่อนว่าจะส่งเรื่องไปสารรัฐมนูลหรือเปล่า

ความกระจ่างมาชี้แจงได้บ้างไหมคะเนี่ย
ผมว่าพรุ่งนี้รอฟังกรกตก่อน
ถ้ากรกตบอกไม่ส่งก็ไม่ต้องคิดมาก

พรุ่งนี้คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตนัดประชุมใหม่

ก้าวไกลบอกมั่นใจโหวตนายกไม่มีปัญหา
สวบอกช้าก่อนเลื่อนดีกว่าเดี๋ยวจะโดนอาญากันหมดใช่ไหม ครับ
ฝั่งซีกฝั่งพักรัฐบาลเดิมเขาว่ายังไงกันบ้าง

ไปฟังคุณอนุทินก่อนคุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ยืนยันเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีประชุมพัก
เดี๋ยวได้รู้แหละว่าทิศทางของพักเป็นยังไง
แต่ยังไงอุดมการยังเหมือนเดิม
คือไม่เอาแก้ไขไม่เอายกเลิกม หนึ่ง
และไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย
พรรคภูมิใจไทยก็มีจุดยืนตามแถลงการที่บอก

โทษทีไม่เอาการแก้ไข
หรือยกเลิกหรือแตะต้องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
แล้วก็ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยมันก็มันก็ชัดเจนในตัวมันเอง

ผู้เสนอ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวัน

เรายังไม่ได้มีส่วนในการไปเป็นเจ้าภาพ

ให้ไปดูแถลงการของภูมิใจไทยที่ออกมาก่อนหน้านี้

ไม่เอาแก้ไขไม่เอายกเลิกม หนึ่งหนึ่ง
และไม่สนับสนุนการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย

ไม่ใช่อันนี้นะฮะขอเป็นตัวเลขสสสองฝั่งนี่นะฮะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีการแก้ไขกฎหมายยามาตราหนึ่งหนึ่ง
ซึ่งไม่ลดเพดานด้วยนะฮะใช่ค่ะคุณพิทาวันนี้ก็ยืนยันว่าคือคง จะส่งเรื่องนี้เข้าสภา
คือคงไม่ไม่ลดเพื่อจะให้ได้เสียงสวโหวตเลือกนายกหรือใครก็แล้วแต่
อันนี้คุณอนุทินบอกไม่เอา ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย ค่ะ
นั่นหมายความว่าในซีก๑๘๘เสียงเนี่ยถ้ามีการเสนอใครขึ้นมาก็แล้วแต่
คือซีกนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงนะถ้าแพ็คกันอยู่นะ
ไม่ว่าเสนอใครขึ้นมาจากฝั่งนี้ แล้วได้เสียงสวมาสองร้อยห้าสิบเสียงบวกกันเนี่ย
เกินสามเจ็ดหกนะเขาเป็นรัฐบาลได้ เป็นเสียงข้างน้อย แต่
ซึ่งคุณอนุทินบอกไม่เอา ไม่โหวตให้ แปลว่าจะไม่โหวตให้
คือทางรวมไทยสร้างชาติเองก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะเสนอชื่อคุณพิรพันธ์มาโหวตแข่งกับคุณพิธาใช่ไหม

ใช่ค่ะวันนี้โพสต์เฟซบุ๊คประกาศยืนยันเลยนะคะว่า

ขออนุญาตลาประชุมพักวันพรุ่งนี้
เลยขอโพสต์จุดยืนไว้ตรงนี้ก่อน

ใช่ค่ะต้องผ่าตัดค่ะ
ชารักษาการนายกรัฐมนตรีก็ส่งกระเช้ามา

รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติก็พูดตรงกันนะคะ
ว่าจะไม่ส่งใครเข้าชิงเก้าอี้นายกแน่นอน

คุณท็อปวราวุฒิก็ยืนหยัดจุดเดิมเดียวกันเหมือนกัน

ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการแค่แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

เพื่อจะหาข้อยุติก็อาจจะให้สอสอเนี่ยไป
ไปพิจารณาลักษณะฟรีโหวตกันเองหรือเปล่า